นักบินขาดแคลนเป็นปัญหาค่อนข้างจะใหญ่
แล้วก็กระทบต่ออุตสาหกรรมการบินภาพรวมของประเทศพอสมควร

หลังจากยกเลิกการปักทงแดงไปแล้ว

หรือทางกลับกันอาจจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลที่น่าสนใจครับ
ว่าในปัจจุบันนี้เองสถาบันการศึกษา
ที่ให้ความรู้เรื่องของการผลิตนักบินนั้นมีจำนวนมากน้อยแค่ไหน
ปัจจุบันนี้พบว่าเรามีสถาบันที่ให้ความรู้เรื่องของการผลิตนักบินเชิงพาณิชย์นะครับ

ใน สิบสาม แห่งนี้แต่ละปีผลิตได้มากน้อยแค่ไหน
พบข้อมูลเพิ่มเติมว่าแต่ละปีแล้วจะมีการผลิตนักบินออกมาได้
ปีละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนโดยประมาณ
นะครับ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนนี้ถามว่าเพียงพอหรือยัง
ยังครับ เพราะว่าตลาดนั้นต้องการต่อปีจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนนะครับ
นี่คือความต้องการของตลาดเปรียบเทียบกันตัวเลขต่อตัวเลข
พบว่าแต่ละปีแล้วสถาบันผลิตนักบินนั้น
ผลิตจำนวนนักบินออกมาเกือบจะพอดีกันนะครับ
และอาจจะผลิตได้น้อยกว่าที่ตลาดต้องการซะด้วยซ้ำ
นี่คือปัญหาใหญ่ครับเมื่อจำนวนนักบินมีไม่เพียงพอ
ทำให้กระทบต่อการบินในแต่ละเที่ยว

สายการบินของตะวันออกกลางสายการบินต้นทุนต่ำต่างๆนั้น
พร้อมจะจ่ายเงินเพื่อซื้อตัวนักบินไปบินกับสายการบินของตัวเองครับ
ทำให้เกิดภาวะสมองไหลอย่างต่อเนื่อง

อาจจะยอมจ่ายเงินซื้อนักบินเพิ่มมากขึ้นกว่าปัจจุบันก็เป็นได้
ดังนั้นถ้าไม่เร่งแก้ไขอีก สาม ปีหลังจากนี้
แน่นอนครับเผชิญกับปัญหาขาดแคลนนักบินรุนแรง
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้จากรายงานครับ
การบินไทยเป็นหนึ่งในหลายสายการบิน
ที่สูญเสียบุคลากรจำนวนมาก
ไปให้สายการบินตะวันออกกลาง
และสายการบินต้นทุนต่ำข้ามชาติ
ที่เกิดขึ้นอย่างมากมายในช่วงหลัง

เนี่ย ก็นักบินในส่วนของนักบินไทยที่ไปทำงานกับสายการบินตะวันออกกลางเนี่ย

เราในราคาซึ่งมีผลตอบแทน

รายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน บาทต่อเดือนนะครับ
รายได้ตรงนี้เนี่ยครับถ้าไปอยู่ตะวันออกกลางมากกว่านี้
บางคน รวมสวัสดิการแล้วเป็นล้านนะฮะต่อเดือน

แม้ประเทศไทยจะมีสถาบันที่สอนและอบรมหลักสูตรนักบินพาณิชย์ถึง สิบสาม แห่ง
แต่ผลิตนักบินได้เพียงปีละ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนต่อปี
สวนทางกับอุตสาหกรรมการบินในประเทศ
ที่มีความต้องการนักบินใหม่สูงถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนต่อปี
หากไม่สามารถยกระดับการผลิตบุคลากรให้ดีขึ้นภายใน สาม ปี
ประเทศไทยจะประสบปัญหาขาดแคลนนักบินอย่างรุนแรง
ถ้ามีการดูดตัวซื้อตัวนักบินกันมากขึ้นเนี่ย
ไหนจะ นักบิน ที่บินอยู่เนี่ยถูกซื้อตัวไปโดยต่างชาติเนี่ย
ก็จะต้องมีความต้องการมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คนต่อปี

นอกจากนี้หากไทยไม่ประสบปัญหาองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ
การขาดแคลนนักบินจะหนักกว่านี้
เพราะก่อนหน้านี้นักบินไหลออกไปกว่า หนึ่งร้อย คน
แต่หลังปักทงแดงสายการบินตะวันออกกลาง
ชะลอรับนักบินของไทยไว้เป็นการชั่วคราว
นายกสมาคมนักบินไทยเรียกร้องให้ภาครัฐ
หันมาส่งเสริมเอกชนที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตนักบินมากกว่านี้
นอกเหนือจากการพัฒนาหลักสูตรแล้ว
ควรเสริมในด้านอื่นควบคู่ไป
สิทธิทางด้านภาษีสนามบินที่ได้มาตรฐาน
รวมทั้งส่งเสริมการลงทุนด้านการเรียนการสอนอื่นๆ

จนกลายเป็นวิกฤตกระทบการเติบโตอุตสาหกรรมการบินของไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน